แต่โควิดสิบเก้ามันมาแบบนี้ทำยังไงเราก็ต้องนี่เลยค่ะ
เป็นปัจจัยที่ห้าแล้วก็เป็นอวัยวะที่สามสิบสาม สามสิบสี่ของเราไปเรียบร้อย
วันไหนที่ขาดมันจะเหมือนขาดออกซิเจนจริงคุณค่ะ
แต่ทีนี้เราจะพาไปดูการซื้อขายหน้ากากอนามัยร้านนี้เขาขายถูกนะ
กล่องสามสิบบาทเท่านั้นเอง

แล้วเท่าไหร่นะ สามกล่องเท่าไหร่ กล่องละสามสิบบาท สามกล่องร้อยสามกล่องร้อย ถูกกันดิ ใครขายให้นะ รุ่นน้องสนิทกันเลย กล่องละ สามกล่อง ถูกดี ถูกดีใช่ไหม ถูกดีใช่ไหม ถูกหลอกน่ะถูกหลอกน่ะ อะ ใช่ กล่องละสามสิบบาท ร้อย มึงทำอะไร เอ้ย เอ้ย นี่ไง ถูกไหม ถูก ราคาถูก ถูก

คุณผู้ชมฟังเผินอาจจะงง เขาขายหน้ากากอนามัยกล่องละสามสิบบาท
แต่ถ้าคุณซื้อสามกล่องเราให้สิทธิพิเศษคุณจ่ายในราคาสามกล่องหนึ่งร้อยบาท
โอ้พิเศษจริงจ่ายพิเศษนี่แหละค่ะเพิ่มอีกตั้งสิบบาทแหม

ใจเย็นคุณลองคำนวณเงินดูก่อน

กล่องสามสิบบาทสองกล่องกี่บาท

เก้าสิบแล้วคุณจ่ายร้อยหนึ่งทำไม

คุณไม่เคยได้ยินเหรอส่วนใหญ่โปรโมชั่นก็สามกล่องร้อยทั้งนั้น

เฮ้ยคุณเถียงผมทำไมบอกว่ามันถูก

ถูกหลอกนี่แหละ

เอาเป็นว่าถ้าเราขายเราจะมีโปรโมชั่นดีแบบนี้

มีพนักงานเนี่ยในออฟฟิศเราเนี่ย

เขาขายน้ำมะพร้าวถุงละสามสิบบาท

บอกว่าจ่ายไปสองร้อยเลยถุงละสามสิบค่ะ

ถูกใจพ่อค้า ได้กำไรไปเยอะ
เป็นว่าถ้าเกิดเราฟังเผินเราอาจจะไม่ได้คิดนะ

ลองเงินทอนนะคะต้องได้ทอนสิบบาทนะคะ

ไม่ถูกค่ะอันนี้เรียกแพง
บางอย่างนะคิดว่าถูกแต่มันไม่ถูก